เราอยากได้รับฟังความคิดความเห็นจากคุณผู้ชม
เรื่องของความภาคภูมิใจในความเป็นไทย
แล้วก็การแสดงโขนของไทยนั่นเองนะครับ
ถือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้

หลังจากที่เราเข้าร่วมเป็นภาคี
อนุสัญญาว่าด้วยการสงวนรักษามรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้
คือเราสมัครเป็นสมาชิกภาคีเนี่ย
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันที่ สิบ มิถุนายน
เราก็เสนอเรื่องของโขนไทยเนี่ย
เพื่อจะขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้
ท้ายที่สุดนะครับในการประชุมคณะกรรมการร่วมระหว่างรัฐบาล เพื่อการสงวนรักษามรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโกหรือว่าองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติครั้งที่ สิบสาม
ประชุมกันเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม
ที่เมืองพอร์ตหลุยสาธารณรัฐมอริเซียนนะครับมอริเซียสนะครับ
ซึ่งมีผู้แทน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ประเทศภาคีรวมถึงประเทศไทย
สรุปออกมาฮะโขนไทยนะคุณได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมร
โลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติอย่างเป็นทางการ และข่าวนี้เป็นข่าวดีที่คนไทยภาคภูมิใจคุณ ค่ะ
รับข่าวนี้รู้สึกไงฮะ ครับ โอ้โห ก็รู้สึกแบบดีใจอะค่ะ เนี่ยเพราะว่าคุณจำได้ไหมอะว่าก่อนหน้านี้
ไม่กี่เดือนที่ผ่านมามันก็มีกรณีนี้
ที่กลาย เป็นประเด็นในโลกโซเชียลก็เรื่องเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านนี่แหละใช่ฮะ

โขนของเราได้รับการยกย่องได้รับการขึ้นทะเบียนแบบนี้นะครับ
คนที่ออกมาแสดงท่าทีถึงเรื่องนี้อย่างเป็นทางการเหมือนกัน
นั่นก็คือพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
ก็โพสต์ข้อความผ่านช่องทางทางโลกโซเชียล

ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่หาที่สุดไม่ได้
ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินินาถในรัชกาลที่เก้า
อนุรักษ์ส่งเสริมฟื้นฟูสืบสาร
และพัฒนาการแสดงโขนในทุกมิติ
ขอประกาศอย่างภาคภูมิใจถึงข่าวดีนี้
ซึ่งการแสดงโขนไทยจะเป็นสมบัติ
ให้คนไทยและทั่วโลกรุ่นหลังได้ศึกษาต่อไปครับ
ขณะเดียวกันรัฐบาลจะสืบสารเรื่องโขน
และจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่องครับ
ก็ขอให้ประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนไปช่วยกันดูนะครับ

แล้วก็ภูมิใจที่เราได้รับการยอมรับ
รับการยอมรับนะคือเราเสนอขึ้นไป
เนี่ยก็ต้องไปพินาหลายขั้นตอนด้วยกัน
แล้วก็ยอมรับว่าเป็นสมบัติ
เป็นผลผลงานผลงานอัตลักษณ์ของไทยที่เรียกว่าอะไรที่จับต้องไม่ได้นะ

นะสมเด็จพระเจ้าทรงให้ความสนพระทัยมานานมากแล้ว
ก็ได้ทวิตข้อความแสดงความยินดีกับประเทศไทย
การแสดงโขนไทยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเช่นเดียวกันนะครับ
และในปีนี้ยูเนสโกยังได้ประกาศรับรองละครโขน
คุณต้องใช้คำว่าละครโขน ซึ่งเป็นการแสดงโขนรูปแบบหนึ่งจากประเทศกัมพูชา ค่ะ
เป็นมรดกวัฒนธรรมอันจับต้องไม่ได้ที่ต้องได้รับการปกป้องอย่างเร่งด่วนด้วยนะครับ
โดยนายวีระโรธพจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ระบุว่าคณะกรรมการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม
ก็เตรียมเสนอมรดกภูมิปัญญาของไทยต่อยูเนสโกในปีต่อไปอีกนะครับ
เพื่อจะขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของมวลมนุษยชาติ
ก็ได้แก่นวดแผนไทยคือเราจะเสนอต่อที่ประชุมภาคีอนุสัญญาเนี่ยปี หกสอง
ส่วนเรื่องของการแสดงโนราเราจะส่งเป็นลำดับต่อไปคือปี หกสาม
ส่วนปี หกหนึ่ง นอกจากโขนไทยได้รับการขึ้นทะเบียนแล้วคุณ
ศิลปะวัฒนธรรมของประเทศอื่นเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ฟัง
ซึ่งเป็นการสวมหน้ากากและแต่งกายเรียนแบบเทพเจ้า
ไปเยือนบ้านเรือนผู้คนในช่วงต้นปีหรือช่วงเปลี่ยนฤดูกาล

สาดน้ำหอมของฝรั่งเศสนะคุณ
ศาสตร์การอาบสมุนไพรตามตำราแพทย์โบราณของชาวทิเบตในจีน
แล้วก็ศาสตร์การจัดการความเสี่ยงการเกิดหิมะถล่มในสวิสเตอร์แลนด์และออสเตรีย
ก็ได้รับการขึ้นทะเบียนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
นี่เป็นตัวอย่างที่นำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบ

คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นหน้าจอมาหน่อยนะครับ
มาร่วมภาคภูมิใจกันนะคะกับเรื่องของโขนไทยค่ะ ครับ